คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เพิ่งจะไปศักยันต์มา
ศักยันต์มาแล้วคราวนี้มาตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อน
อยู่กันประมาณสองสามคนได้
แต่ปรากฏว่าเขาลงไปนอนดิ้นกับพื้นแบบนี้ฮะรุนแรงทีเดียวครับ

ไม่รู้หนูไม่ได้ถามเมียหนูไม่ได้ถามเมีย
เลยว่ามันตักอะไรมา แปดทิศข้างหลังมันน่ะ แปดทิศ
ก็ไม่น่าขึ้น มันไม่มันไม่น่ามันไม่น่า

เองนั่นน่ะ เห็นมันที่หลังมันเก้ายอดอะ น้ำมงน้ำมันอะไรมา ไม่รู้มันตักอะไรมาเพิ่มอีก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
มันไปไหนไม่ได้หรอก ลุงแต่ลุงลุงดูตอนนี้แค่
สิวมันยังไงนี่เลยอะลุงหนูเป็นห่วงน้องอะ ไอ้โบ๊ท โอ้

เรียกชื่อเข้าไปฟังกดก็จะกดไม่อยู่

คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ไปศักยันต์เก้ายอดมาที่กลางหลังฮะ
หลังจากนั้นก็มานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
อยู่ดีก็มีอาการคล้ายของขึ้นแบบนี้
ลงไปนอนตัวเกรงส่งเสียงคำรามครับ

เกือบจะเอาไม่อยู่เป็นชั่วโมงนะครับ
กว่าคนชื่อโบ๊ทคนนี้เขาจะสงบลง

เพราะว่ากลัวว่าผู้ชายคนนี้จะช็อกหัวใจวายไปหรือเปล่า
แต่ก็มีคนเล่นของหลายคนเข้ามาคอมเมนต์
แล้วแสดงความเห็นให้คำแนะนำบอกว่า
ของขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะดื่มเหล้าแก้วเดียวกับเพื่อนฮะ
เพราะมันมีข้อห้ามของคนที่ศักยันต์กับครูบาอาจารย์
ห้ามกินของเหลือเดนคนอื่น
หรือห้ามกินเหล้าแก้วเดียวกับเพื่อน
ถ้าจะกินแก้วเดียวกันเพื่อนต้องกินให้หมด

วิธีแก้คือไม่ต้องทำอะไรปล่อยเฉยแบบนั้น

คุณผู้ชมครับสำหรับยันเก้ายอดนะฮะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาให้มานะครับก็คือ
เป็นยันที่มีพุทธคุณแล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่นักรบโบราณ

มีสรรพคุณคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
คนที่รับการศักดิ์ต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี
อยู่ในศิลธรรมและหมั่นทำบุญอยู่เสมอ
คือยันเก้ายอดนี้ติดอันดับหนึ่งในสิบลายศักยันต์
ที่มีผู้นิยมศักดิ์มากที่สุดนะฮะ
อืมแต่ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะ
ใช่ครับ อืมพอดื่มเหล้าแล้วของขึ้นเลยนะฮะ อย่า